มาดูเรื่องของการร้องขอความเป็นธรรมกันบ้าง
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขึ้นรถบัส
แล้วทีนี้พอขึ้นรถบัสไปเกิดอุบัติเหตุ

ก็เลยทำให้ผู้ชายคนนี้ประสบอุบัติเหตุ
ม้ามแตกตับแตกขาหักแขนหักทั้งสองข้าง

แต่หลังจากที่เกิดเหตุประมาณปลายเดือนกันยายนจนถึงตอนนี้เนี่ย
เขาบอกว่ายังไม่ได้รับการเยียวยาดูแลช่วยเหลือนะคะ
เพราะฉะนั้นเราต้องไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานนี้ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดมหาสารคาม

ได้เกิดอุบัติเหตุรถทัวร์นครชัยแอร์
พุ่งไปชนกับรถเทลเลอร์ทำให้มีผู้บาดเจ็บหลายราย

ได้ร้องเรียนมาที่รถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวี

กลับไม่แสดงความรับผิดชอบเท่าที่ควร

ได้เดินทางไปหานายอุรุพงษ์เวียงทองที่ตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ซึ่งเป็นผู้เสียหายและตอนนี้แม้เหตุการณ์จะผ่านมานานหลายเดือน
แต่สภาพร่างกายของชายคนนี้ก็เต็มไปด้วยบาดแผลแห่งความเจ็บปวด
และไม่รู้ว่าจะกลับมาเป็นปกติได้อีกหรือไม่
โดยนายอุรุพงศ์ได้เล่าว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายนที่ผ่านมา
ตนเองได้ขึ้นรถทัวร์นครชายแอร์ที่สถานีขนส่งมุกดาหาร
เพื่อที่จะเดินทางไปรับโล่สสวที่กรุงเทพมหานคร
สร้างรายได้งามหลายหมื่นบาทต่อเดือน
แต่เมื่อกลางดึกรถทัวร์นครชัยแอร์คันที่นั่งมานั้นได้เกิดอุบัติเหตุพุ่งชนกับรถเทรลเลอร์ที่บรรทุกรถแบ็คโฮเข้าอย่างจังในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามซึ่งเหตุการณ์ในคืนนั้นมีผู้บาดเจ็บหลายราย
ซึ่งตัวเขาได้รับบาดเจ็บมากกว่าคนอื่น
เพราะขาหักทั้งสองข้างแขนหักทั้งสองข้าง
ตับแตกม้ามแตกแทบเอาชีวิตไม่รอด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้ทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป
เพราะร่างกายได้รับความเสียหายจนกลายเป็นคนพิการ
ไม่สามารถประกอบอาชีพอะไรได้อีก
ธุรกิจขนมจีนอบแห้งที่กำลังไปได้สวยก็ต้องจบลง
เคยรับสอนดนตรีตอนนี้ก็ทำไม่ได้
ภรรยาก็ต้องลาออกจากงานมาเพื่อดูแลตัวเขาเอง
ซึ่งตอนนี้ทั้งครอบครัวก็เต็มไปด้วยความเครียด
เพราะไม่มีรายได้เลยกลัวว่าลูกจะไม่ได้เรียนหนังสือ
ที่เกิดขึ้น มันไม่สามารถทำให้ผมมีอาชีพอย่างอื่นได้อีก เงินก็ไม่มีณตอนนี้นะครับก็อยากจะให้เห็นใจ แสดงความรับผิดชอบมาให้มันสมน้ำสมเนื้อสิ่งที่ผมเสียไปทั้งเกือบเสียชีวิต ทั้งร่างกายที่สูญเสียอวัยวะไป
แล้วก็โอกาสของธุรกิจของอาชีพ
โอกาสของลูกที่จะต้องเรียนดี
ให้เข้ามานะครับรับผิดชอบตรงนี้
ให้มันสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่โดนกระทำไป
ปัจจุบันนายอุรุพงศ์ต้องเผชิญกับความลำบากในการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก
แม้กระทั่งเดินไปเข้าห้องน้ำก็ทำแทบไม่ได้
และในทุกวันชายคนนี้ก็ทำได้เพียงร้องขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัว
อยากให้เจ้าของรถทัวร์อย่างนครชายแอร์

ค่าเยียวยาที่ตนเองไม่สามารถประกอบอาชีพใดได้อีกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะเขาไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครอีกแล้ว
คตตัวเองเนี่ยกำลังจะไปได้สวยทุกอย่างกำลังจะไปได้ดีมีแผนการวางไว้ทุกอย่างแล้วแต่ต้องหยุดชะงักลงเพราะอุบัติเหตุ ที่ตัวเองไม่ได้ก่อขึ้นเลยอย่างเงี้ยถ้าหากว่าเป็นตัวเองหรือเป็นครอบครัวหรือคนในครอบครัวตัวเองโดน คุณคิดว่า สิ่งที่คุณให้มาเนี่ยมันมันคุ้มค่ากันไหมกับการที่จะให้เขาไปต่อยอดหรือเริ่มต้นชีวิตใหม่
แต่มันกระทบทั้งครอบครัว ลูกเมียตัวเองและอนาคตที่มันจะเกิดขึ้น
สิ่งที่ทั้งครอบครัวของนายอุรุพงษ์ทำได้ในตอนนี้
ก็คือรอคอยความช่วยเหลือจากบริษัทเจ้าของรถทัวร์ที่เกิดอุบัติเหตุ
อย่างน้อยชีวิตของเขาและครอบครัวก็น่าจะมีความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้นกว่านี้
อนุสักภูมิเทศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน